มีอีกเขาว่ามันว่าเป็นเรื่องประหลาดนะเรื่องของกล้วย
กล้วยเนี่ยนะมันแทงปลีออกมากลางลำต้น
เราเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วว่ามันแทงออกมาแบบว่าเล็ก

ตอนนี้คุณผู้ชมมันแทงออกมายาวเฟ้ยเลยนะ
มันก็มีเรื่องแปลกอีกว่าคนที่เขามาดูกล้วยแปลกเนี่ย
นี่มาดูมาดูดี

คุณนิวนาวที่ที่ไหนเนี่ย
ที่บ้านฉางจังหวัดระยอง ว่าแล้ว
จำได้แล้วเราเคยอ่านข่าวนี้มาแล้วที่เขาขึ้นอยู่ข้างบ้าน
ที่ตอนนั้นมันแค่แทงปลีออกมาสั้นเล็ก

โอ้ตอนนี้มันยาวใหญ่อะไรขนาดนี้
ลูกมีผลแล้วด้วยอะมาเป็นหวีเลยนะ
คุณคนที่เขายังไม่เคยมาดูเขาก็ฮือฮาไงคะว่าโอ้โหมีกล้วยประหลาด
แล้วมันก็ออกลูกออกผลแบบนี้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านไม่ได้มามือเปล่าจ้า
เอาผ้าสามสีมาผูกแล้วก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันด้วย
ทีนี้เราไปถึงที่ทั้งทีก็เลยต้องไปคุยกับเจ้าของบ้านหน่อยนะคะ
คือนางสาววรรณรสวรเสนา
พี่แกบอกว่าเนี่ยนะตั้งแต่เห็นว่ากล้วยนี้มันแทงปลีออกมาตรงกลางลำต้น
ก็เห็นว่ามันแปลกแล้วแล้วก็เลยเอาผ้าสามสีมาผูก
แล้วก็กราบไหว้บูชาขอพรแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ปรากฏอ่าถูกรางวัลมาสองงวดติดกันแล้วนะจ๊ะ

และอย่างครั้งนี้นะพี่เขาก็บอกว่ามีการดูกล้วยแปลกเนี่ย
ดูแล้วเนี่ยนะเห็นปลีกล้วยคล้ายเป็นเหมือนแบบเลขศูนย์หนึ่งอะไรอย่างนี้
หรือมองอีกมุมหนึ่งก็เป็นหนึ่งศูนย์อย่างนี้

ทำไปเล่นไปอย่างที่ผมบอกผมไปตลาดแผง สะพานควาย สะพานควาย
ตรงแผงลอตเตอรี่ที่นั่นเขาก็บอกว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นเลขที่ยอดฮิตหาซื้อไม่ได้แล้วนะ
มันประหลาดเหมือนกันเนอะมันทำไมแบบยอดนิยมตรงกัน
แล้วมันไม่ใช่แค่ดูเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะ
พี่เขานับผลน่ะนั่งนับจิ้มแบบนี้

หนึ่งร้อยเอ็ดผล หนึ่งศูนย์หนึ่งอะ อ๋อเหรอ

ก็เลยว่าแม่ตานีน่าจะให้เลขนี้มา
พี่ขยันนับพี่เขาเชื่ออย่างนั้นเป็นร้อยลูกก็นั่งนับนะคุณ

ว่าไปว่าไปมันเป็นเรื่องความเชื่อ

ก็ต้องใช้ โทรศัพท์
สมองดีเพราะว่ากล้วยมันเยอะ
เราก็ต้องนับว่ามันมีเท่าไหร่จะได้ไปเออ

นับถูกแล้วเป็นร้อยลูก คุณนิวนาวน้องใบตองไม่ช่วย
เลยให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ค่ะแล้วจะมาตัดต้นกล้วยพี่เขาก็ไม่ได้นะไม่ยอมนะ
เขาเชื่อว่าแม่ตานีมาเป็นร่มโพร่มใส

ใช่แล้วจริงดิฉันว่าต้องนี่ค่ะ

อย่านับคนเดียวนับคนเดียวมันเหนื่อย
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาแค่นี้แล้วกัน